แต่เรื่องราวแห่งความสุขความสนุกสนานและรอยยิ้มพร้อมทั้งเสียงหัวเราะ
เรามีมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันนะคะ
วันนี้เรารวบรวมความสนุกสนานจากโลกโซเชียลมาฝากคุณผู้ชมแบบจุกแน่น
พร้อมแล้วนะคะไปหัวเราะพร้อมกันในช่วงตลอดข่าวขำ
ทุกการกระทำแต่ละตัวจะเจ๋งขนาดไหนเรารวบรวมมาฝากกันแล้วล่ะครับ
Rolling, they hating, patrolling, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding. พื้นผมวิบวิบวิบวิบวิบโอ้ยสะอาดวิบวับโยกไถโยกไถแบบอารมณ์ดีสุดๆไม่เปลืองแรงขัดเลยพี่ไก่เอ้ย
ไม่รู้ว่ามันเพลินที่ได้โยกหรือมันรักความสะอาดกันแน่ล่ะครับเนี่ย
แบบนี้ยกตำแหน่งแม่บ้านนัมเบอร์วันให้ไปเลยล่ะครับ
ต่อกันที่พี่อึ่งสายเทคโนโลยีตัวเหงาเลยอยากเล่นโทรศัพท์เหมือนมนุษย์บ้าง
ไม่เชื่อไปดูครับ

เลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนโทรศัพท์ตัวเองแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
เล่นคล่องเนียนเหมือนเรียนมาแถมยังเข้ายูทูปหาเพลงฟังอีก

น้องหมาสายแว้นเนี่ยมีอยู่จริงไม่รู้ใครสอนซิ่งเกินเบอร์เกินความน้องหมาไปแล้วล่ะครับ
บิดขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่ารีบไปซื้ออาหารเปียกหรือกลัวร้านปิดกันแน่
แต่ยังไงก็ขอเตือนกันไว้ว่าห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
ที่สำคัญเปิดไฟใส่หมวกด้วยนะจ๊ะ

แต่คิดว่าคงทำมาขำสนุกสนานนะ
ถ้าจะขับถ้าจะขี่ต่อ
แล้วต้องพาน้องหมาไปทำใบขับขี่ให้เรียบร้อยนะ
มันไม่มี ไม่มีเหรอ